ผลของการประกาศรางวัลสุพรรณหงษ์

คอนเซ็ปต์ที่ว่าเดินหน้าหนังไทยนั้น
มีใครคว้าชัยได้รางวัลอะไรไปครองบ้าง

ประเดิมรางวัลแรกกันที่เทคนิคการสร้างภาพพิเศษยอดเยี่ยมค่ะ
ตกเป็นของภาพยนตร์เรื่องรุ่นพี่ค่ะ
รางวัลเทคนิคพิเศษการแต่งหน้ายอดเยี่ยมได้แก่พีหาอยุธยา
รางวัลออกแบบเครื่องแต่งกายยอดเยี่ยมนะคะ ได้แก่ ฟอร์ฮีแล
ส่วนรางวัลภาพถ่ายยอดเยี่ยมค่ะได้แก่ภาพยนตร์สารคดีเรื่องเพลงของข้าว
รางวัลลำดับภาพยอดเยี่ยมได้แก่ฟรีแลนซ์ห้ามป่วยห้ามพักห้ามรักหมอ
รางวัลกำกับศิลป์ยอดเยี่ยมตกเป็นของ Snap แค่ได้คิดถึง
รางวัลภาพยนตร์สารคดียอดเยี่ยมได้แก่เพลงของข้าว
รางวัลเพลงนำภาพยนตร์ยอดเยี่ยมมอบให้กับสองเพลงค่ะคือ
เธอเดินเข้ามาจากรุ่นพี่และสุดสายตาจากเดอะดาว
รางวัลดนตรีประกอบยอดเยี่ยมนะคะได้แก่ฟรีแลนซ์ห้ามป่วยห้ามพักห้ามรักหมอค่ะ
รางวัลบันทึกเสียงและผสมเสียงยอดเยี่ยมตกเป็นของ Snap แค่ได้คิดถึง
มาดูกันที่บทของภาพยนตร์ยอดเยี่ยมกันบ้างนะคะ
คณะกรรมการเขาเทใจให้กับสองเรื่องเลยนั่นเองนะคะก็คือเรื่อง
สแนปแค่ได้คิดถึงและฟรีแลนซ์ห้ามป่วยห้ามพักห้ามรักหมอค่ะ
รางวัลสมทบหญิงยอดเยี่ยมนะคะตกเป็นของวีวิโอเลตจากฟรีแลนซ์
ห้ามป่วยห้ามพักห้ามรักหมอ
ค่ะ และก็ไม่พลิกโผนะคะสำหรับรางวัลนำหญิงยอดเยี่ยมได้แก่
ใหม่ดาวิกาจากฟรีแลนซ์ห้ามป่วยห้ามพักห้ามรักหมอ
แล้วก็เช่นเดียวกันกับนำชายก็ไม่พลาดนะคะ

ต้องบอกว่ากวาดรางวัลมานอนกอดอีกหนึ่งเวทีแล้วนะคะ

เต๋อนวพลธรรมรงรัตนฤทธิ
จากฟรีแลนซ์อีกเช่นเดียวกันค่ะ

ภาพยนตร์ยอดเยี่ยมสุพรรณหงษ์ครั้งที่ ยี่สิบห้า นี้นะคะ
จะเป็นใครไปไม่ได้ค่ะนอกจากเรื่องนี้แหละ
ฟรีแลนซ์ห้ามป่วยห้ามพักห้ามรักหมอค่ะ
กวาดมาแล้วทุกสาขารางวัลทุกสถาบันก็ว่าได้นะคะ
ส่วนรางวัลสุพรรณหงษ์เกียรติยศ

ปีนี้ได้มอบให้กับคุณจรรย์เพชรเจริญ
หรือที่ทุกท่านคุ้นหูกันในนามของคุณลุงสีเทา
ในปีนี้คุณลุงมีอายุ แปดสิบสาม ปีแล้วนั่นเองนะคะ